เรื่องนี้ก็เตือนกันบ่อยนะครับก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันนะครับ
ลูกหลานเนี่ยเด็กเล็กคลาดสายตาไม่ได้จริง

เดี๋ยวไปดูที่จังหวัดตากนะที่แม่สอดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

เด็กชายคนนี้อายุแค่สองสามขวบครับ

หักหลบได้ทันพอดีวิทย์จะชนเด็กนะครับ
ถนนสายแม่สอดบ้านแม่ตาวกลาง

ท่านผู้ชมครับคุณจิรายุเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่า

มาถึงที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
โชคดีมากที่เขาขับมาไม่เร็ว
ก็มีอยู่ก็มีเด็กวิ่งออกมาตัดหน้ารถ

แล้วจะฝากอะไรถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็ก
ให้พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กหรือบ้านใกล้ถนน
ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีด้วยครับ
ไม่งั้นจะเกิดอันตรายถ้าผมหักหลบไม่ทัน
เกิดเบรกไม่ทันนี่อาจจะเสียชีวิตได้ครับ
คำถามก็คือแล้วหนูน้อยคนนี้เนี่ยวิ่งออกมาได้อย่างไร

ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
โอ้โหถนนเส้นนี้เนี่ยการจราจรคับข้างทั้งวันนี่

ค่ะอ่าเอาเครื่องคิดเลขมากดเล่นด้วย
นี่คุณแม่นะฮะคือคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าก็ตกใจนะ ตอนที่ลูกชายวิ่งออกไปหน้าถนนเนี่ย
ตอนเกิดเหตุแม่เนี่ยกำลังดูแลลูกเล็กอีกสองคนอยู่แถวหลังบ้าน
ป้อนข้าวอยู่ ก็เลยไม่ได้ดูลูกอีกคนนึงก็คือหนูน้อยคนนี้วัยสามขวบ
ที่วิ่งเล่นอยู่หน้าประตูบ้าน เผลอแป๊บเดียวเนี่ยลูกวิ่งฟึบออกไปเลย ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยจะระมัดระวังให้มากขึ้น
ดูลูกตอนนี้จะดูลูกให้ดีขึ้นนะ จะปิดบ้านเลยนะเพราะว่าอย่างนี้ดูไม่ทั่วถึง อ่านี่ฮะ ก็จากไปก็ระมัดระวังกันให้ดีกันแล้วกันนะครับ เห็นแล้วเป็นห่วงจริงๆ ค่ะ อืม